ส่วนที่จังหวัดแพร่ครับคุณผู้ชมมีแม่ค้าคนหนึ่งเป็นแม่ค้าร้านชำนะ

จมน้ำเสียชีวิตคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมแต่ว่ามันหน้าแหม่งอยู่เหมือนกัน

เพราะว่าลูกชายเห็นศพแม่ตัวเองแล้วคาใจเพราะมีรอยเลือดด้วย
รอบดวงตาของแม่เขามีแผลด้วยครับ
เดี๋ยวนะจมน้ำเหรอ จมน้ำจะมีรอยเลือด จมน้ำฮะ
นั่นน่ะสิคือไม่แน่ใจว่าก่อนจะจมน้ำไปกระแทกอะไรหรือโดนใครทำร้ายหรือไม่
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสมทวินชุ่มใจอายุหกสิบสามปีเป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งตะบนน้ำชำครับ
เธอถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำศูนย์สาธิตการตลาดหมู่ที่สามบ้านน้ำชำ
สภาพของคุณสมทวินเนี่ยใส่เสื้อวอร์มแขนยาวสีดำครับ
แล้วก็สภาพศพมีร่องรอยเหมือนโดนสัตว์น้ำแทะด้วยนะฮะ
แทะด้วยที่แขนขวาครับและบริเวณเปลือกตาทั้งสองข้างก็มีแผลด้วยเหมือนกัน
มีเลือดออกทั้งจมูกและปากครับ นอกจากพบร่างผู้เสียชีวิตแล้ว
ตะกร้าหน้ารถเนี่ยมีแก้วเครื่องดื่มด้วยนี่หนึ่งใบวางอยู่
เป็นเหมือนกานะครับเหมือนเป็นกาน้ำร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มีรองเท้าอยู่ตรงบันไดปูนชั้นล่างสุดด้วยครับนี่ฮะอยู่ริมสระเลย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านน้ำชำครับท่านผู้ใหญ่สมปราดเนี่ยบอกว่า
ได้รับแจ้งจากลูกชายของผู้ตายนี่แหละก็คือนายวิศวะมาตั้งแต่เมื่อคืนวันที่
ผู้ใหญ่ก็เลยช่วยกันออกตามหาครับกระทั่งไปเจอมอเตอร์ไซค์ของ
สมทวินผู้ตายจอดอยู่หน้าศูนย์สาธิตการตลาด
แล้วก็เจอรองเท้าด้วย จึงเชื่อว่านางสมทวินอาจจะจมน้ำ
แต่ตอนนั้นเป็นเวลากลางคืนประกอบกับอากาศหนาวด้วย
ก็เลยต้องยุติการค้นหาเพื่อรอประสานกับทางกู้ภัย
มาตามหาในตอนเช้าวันนี้อีกทีหนึ่ง จนกระทั่งตอนเช้าครับ ค่ะ
ญาติญาติของนางสมทวินมาช่วยกันงมหาแล้วก็พบร่างของเธอในสระน้ำแห่งนี้
พนักงานสอบสวนครับบันทึกที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานครับ
ส่วนแพทย์เวรก็ชนะสูตรเบื้องต้นพบว่านางสมทวินจมน้ำตายเอง
ส่วนแผลเออว่าทำไมมีแผลมีรอยเลือดเนี่ย
แล้วรอบดวงตาก็มีแผล เชื่อว่าเป็นการกัดแทะจากสัตว์น้ำครับ
ลูกชายก็คือนายวิศวะมาดูศพแม่ตนเองก็ยังติดใจสาเหตุการตายอยู่
เพราะว่าเจอรอยเลือดเจอรอบดวงตามีแผลอยู่
แต่ก็ขอให้เจ้าหน้าที่นำร่างไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปว่าแม่ของเขาจมน้ำเสียชีวิตเอง
หรือโดนใครทำร้ายครับ